สำหรับหนึ่งในโรงแรมที่พัทยา
เขามีวิธีการแนวคิดอนุรักษ์พลังงาน
ประหยัดพลังงานและลดค่าไฟได้ ปีละเป็นล้านนะครับ

การออกแบบให้พื้นที่ใช้สอยภายในอาคาร

มาตรฐานอาคารอนุลักษ์พลังงานของกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุลักษ์พลังงาน
หยัดกว่าหลอดแบบเดิมที่กินไฟ สิบห้า วัตต์ แต่ได้รับแสงสว่างเท่ากัน
ตอนนี้เปลี่ยนมาแล้วร้อยละแปดสิบ ก่อนเปลี่ยนให้ครบทั้งหมดภายในปีหน้า
ส่วนระบบทำน้ำอุ่นซึ่งเป็นแบบปั๊มความร้อนส่วนกลาง
ซึ่งจะช่วยให้ปั๊มน้ำร้อนกินไฟน้อยลงและไม่ก่อให้เกิดภาวะเรือนกระจกค่ะ
พบว่าค่าไฟที่เคยจ่ายอยู่ หนึ่งล้านสี่แสนบาท ลดลงประมาณ หนึ่งแสนบาท เหลือ หนึ่งล้านสามแสนบาท
เมื่อเทียบกับช่วงที่ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยน หรือคิดเป็นค่าไฟฟ้าที่สามารถประหยัดได้กว่าปีละ หนึ่ง ล้านบาท
นอกจากนี้จะรับฟังไอเดียประหยัดพลังงานของพนักงานมาปรับใช้เพิ่มขึ้น
เอกชนรายใดที่ต้องการลดค่าไฟฟ้าช่วงฤดูร้อนนี้ สามารถขอข้อมูลได้ที่กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน กระทรวงพลังงานค่ะ